เบรกนี้คุณผู้ชมขามาดูอะไรที่มันกระแทกตากันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่าใหญ่แบบว่ากำปั้นแน่นจริงนี่
ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพี่กำปั้นนั่นเองค่ะ
หล่อแซ่บแบบนี้อายุสี่สิบสองแล้วนะพ่อนะ

คุณพี่ก็ไม่ได้ถ่ายเล่นถ่ายเป็นงานเป็นการนะคุณนะพอ
พอกับชายหนุ่มรุ่นใหญ่วัยเสียทักแชทมาขอเลี้ยงดูคุณค่ะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าเออตกอับมาแก้ผ้าขายโป๊นะฮะ
ที่สำคัญตอนนี้โสดแล้วก็ไม่มีใครห่วงด้วยนะคะ

เห็นบอกว่ามีคนทักไดเรกมาแล้วเหรอคะ รับ รับทานข้าวเหรอคะหรือว่าไง ตอนนี้มีแล้วครับก็มันชินแล้วครับถ้าเราออกหนังสือพวกนี้มาช่วงไหนที่เราออกมาก็จะมีกระแส
ทานข้าวไหมด้วยกันไหมอยากจะเลี้ยงดู ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่รับครับก็จะเป็น รับงานเอ็นไหมคะ
ก็พี่แจ็คหาอะไรแบบนี้มาให้น้องดูไงน้ำลายเต็มปากมาหมูพูดไม่ชัดไม่เจนกันแล้วเนี่ย ใจเย็นๆเดี๋ยวหาทิชชู่ซับให้นะจ๊ะ หายใจหายคอนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ